ปิดท้ายช่วงนี้กันหน่อยค่ะคุณผู้ชมพาไปดูเหตุการณ์แปลก
ที่เจ้าหน้าที่ดับเพลิงเขาได้รับแจ้งบอกว่าให้มาดับเพลิงหน่อย
ซึ่งให้มาดับเพลิงในเมนที่กำลังทำพิธีเผาศพอยู่
เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องแบบโทรแกล้งให้ดับเพลิงมาเล่นนะคุณผู้ชม
แต่เป็นเหตุการณ์จริงที่บอกว่าแปลกเนี่ยเพราะอะไร
เหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะเกิดขึ้นที่จังหวัดปทุมธานีที่วัดลาดสนุนที่อำเภอลำลูกกาค่ะ
ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยเป็นเมนซึ่งเป็นเตาเผาศพแบบไฟฟ้า
แล้วก็เกิดไฟลุกท่วมไปทั้งเตาเผาเลยเพราะเป็นเตาแบบไฟฟ้านะคะ
ทีนี้ทางวัดเองเนี่ยก็เลยต้องเรียกเจ้าหน้าที่ดับเพลิงให้มาฉีดน้ำดับไฟในเตาเผาศพ
ก็ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ เจ้าหน้าที่ถึงสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้
ซึ่งทางพระแล้วก็สับปะเหลอของวัดลาดสนุนเนี่ยก็ยืนดูด้วยความตกใจเลย
รวมถึงให้การกับเจ้าหน้าที่ด้วยนะบอกว่าตอนที่เกิดเหตุมีการเผาศพอยู่สองศพ
แล้วยังไม่ทันเสร็จเลยมาเกิดเหตุไฟลุกท่วมออกมาจากเตาเผา
ระหว่างที่เกิดเหตุเนี่ยแผงควบคุมระบบไฟฟ้าของเตาเกิดการระเบิดขึ้น
เสียงดังสนั่นเลยค่ะคุณผู้ชมแล้วก็หม้อแปลงไฟฟ้าก็ได้รับความเสียหายไปด้วยนะคะ
จากการตรวจสอบเบื้องต้นก็พบว่าบริเวณหัวจ่ายน้ำมันในเตาเผาศพเนี่ยมันรั่วซึม
ก็เลยทำให้มีน้ำมันไหลออกมาพอไปโดนไฟที่กำลังเผาในเตา
ก็เลยเกิดไฟลุกท่วมไปทั้งเตาแล้วก็เกิดไฟฟ้ารัดวงจรนะคะ
ทีนี้ศพที่บอกว่ายังค้างอยู่ในเตาเผาเนี่ยทางสับปะเหลอก็ไปซื้อถ่าน
แล้วก็มาเผาต่อเพื่อให้ญาติได้มาเก็บกระดูกได้ไปทำบุญตามกำหนดต่อไป
เนี่ยเป็นเหตุการณ์แปลกแต่ว่าเกิดขึ้นจริงนะคะ